เช้าๆแบบนี้นะครับ เข้ามาหลังเคารพธงชาติครับ
ก็จะมีสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ ค่ะ
ข่าวเช้าไทยรัฐเล่าชัดดูสบาย
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แรงแข็งขันแบบสามพิธีกรนะครับ

ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

ระบบสายพานมนุษย์ขนส่งสับปะรด
ที่ร่วมมือกันอย่างเข้าจังหวะกันมากเลยครับ

รับมือขวาส่งมือซ้าย

ก็จับเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ทิศเป้ว่าสุดยอดจริงครับ

มากันต่อที่ความน่ารักของหนูน้อยคนนี้
เห็นแม่มาร้องไห้อยู่ใกล้ๆ

แต่โถโถโถโถตัวเองดันร้องไห้ซะอย่างนี้
พอจุกนมหลุดจากปากก็ร้องต่อ
แบบนี้ทั้งเอ็นดูทั้งขำเลยล่ะลูกเอ้ย
ส่วนตัวนี้ก็ชัดเจนในความรู้สึก
ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่เอา
ก็เขาชอบกินชีสแม่ก็ให้ชีสกินสิครับ จะไม่ให้กินผักได้ยังไง
ก็เขาไม่ชอบผักไม่กินก็ไม่เอาเดี๋ยวแม่จะเสียของ
เพราะว่าเขาไม่กินผัก

แม่แม่แม่แม่เข้าห้องน้ำใช้ชักโครกเป็นซะด้วย
ปวดเมื่อไหร่ก็วิ่งเข้าห้องน้ำ
เดินขึ้นไปข้างบนครับเดินขึ้นไปชักคอก
แล้วกระโดดขึ้นนั่งแล้วก็เบ่งออกมา
แล้วก็ยังกดชักโครกได้อีกต่างหาก
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมไม่เช็ดก้นด้วยล่ะลูก
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ